เขาเดินหน้าฟ้องฟ้องและฟ้องและฟ้อง

คุณอีฟอภิษยานะคะแล้วก็พี่การวิพากรค่ะ
หลังจากอีฟเนี่ยเคยยื่นเอกสารต่อสารไปแล้ว
เพื่อฟ้องร้องพิการในข้อหามินประมาทค่ะ
เพราะว่ามีการใช้สัพพนามเรียกเธอว่าอีงูเหลือม

ทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดและเป็นการดูหมินเกลียดชังเธอค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่นะคะ

เดินทางไปที่สารอาญารัชดาตามวันและเวลาที่สารนัดหมายนะคะ

แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า

พร้อมจะเดินหน้าฟ้องเพิ่มอีกสองคดีช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายละเอียดได้อีกครั้ง
บันเทิงไทยรัฐเย็นนี้นะคะว่าตกลงแล้ว
วันนี้สรุปว่าเธอนั้นเดินหน้าฟ้องไปทั้งหมดกี่คดีค่ะ
อืมนะคะก็ได้ข่าวว่าเยอะอยู่หลายคดีอยู่
แต่ว่าฝั่งของพี่การเนี่ยก็เตรียมแล้วรู้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวไปสู้กันในชั้นศาลแล้วกันเนาะพี่เนาะ